อะไรพังต้องไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะฮะ
ไม่กล้าด่าไม่กล้ามา
เออ ได้ดูใกล้ ได้ดูใกล้เลยป๊าป๊า

ทั้งที่จับแต่ของลุงชาติเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนพลาสติกเลยอะ

มือฝ่าอย่างงี้
โอ้โห รอนานไม่ได้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ
แต่สิ่งที่พังนี่คือไม้กั้นทางรถไฟให้คุณ
มันตึ้งลงมาแบบนี้
แต่รถคันนี้ไม่รอช้าเลย
จอดอยู่แป๊บหนึ่งพุ่งใส่เลยนะครับ
จนทำให้พังฮะหลักฐานชัดเจนนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนเอามาโพสต์ไว้ในโซเชียลนะฮะบอก
เกิดเหตุการณ์เก้าโมงของวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ทางข้ามคลองมหาสวัสดิ์ต่อเนื่องเข้ามายังถนน
สาราธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
เจ้าของคลิปมองว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง

มันอันตรายด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ไม่ถูกต้องอย่างเดียว
แล้วก็มีการโพสต์ลงในเพจควายหลุดถนน
ข้อความที่ว่าคุณควรจะกลับมารับผิดชอบของหลวงเขานะครับ

ว่าไม่เห็นก็ไม่ได้เพราะคุณจอดอยู่แล้ว

ยังเป็นอันตรายด้วยโดยเฉพาะหากรถไฟมา
แล้วคุณมองไม่เห็นเป็นอันตรายถึงชีวิตคุณและผู้อื่นด้วยนะครับ